รถแท็กซี่เหินข้ามเกาะกลางคุณแล้วก็ฟาดกับเสาไฟฟ้า
จนกระทั่งมาสงบนิ่งด้วยการหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้

คนขับจริงเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะ
แต่คือรับอาชีพเสริมแหละฮะ
เป็นคนขับแท็กซี่แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลไซน้อย

พบแท็กซี่สีเหลืองหมายเลขทะเบียนททหาร
รจุฬาเจ็ดหนึ่งหกแปดกรุงเทพมหานคร
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนนนะครับ
โดยมีคนขับรถก็คือนายนัทธนินศรีบุญรอดอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งจริงเป็นเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข

เป็นคนขับฮะเสียชีวิตคารถนะครับ
พนักงานเวรเปรย์ของโรงพยาบาลไซน้อยนะฮะ

บอกว่าโอ้โหตอนที่เข้าเวรอยู่ที่โรงพยาบาล
ได้ยินเสียงดังโครมสนั่นหวั่นไหวตรงกลางถนนเลย
ก็รีบวิ่งมาดูหน้าโรงพยาบาลนะฮะ
เห็นรถแท็กซี่ฮะกำลังเสียหลักครับ
แล้วก็ลอยมาจากเกาะกลางถนนฝั่งตรงข้ามหน้าโรงพยาบาล
ก่อนที่ตัวรถแท็กซี่นะคุณนะจะมาฟาดที่เสาไฟฟ้า
แล้วก็พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าหยุดนิ่งอยู่กลางถนน
โดยรอปภเองพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลในโรงพยาบาล
ก็วิ่งออกมาเพื่อจะทำการช่วยเหลือคนขับรถ
ปรากฏว่าคนขับรถเสียชีวิตคาที่แล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของญาติของคนขับนะฮะก็
คือนายนัทพลศรีบุญรอดอายุสามสิบสามปี
คนนี้อายุเท่ากันเพราะว่าเป็นแฝดผู้พี่นะคุณนะ
เปิดเผยว่าน้องชายทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิต

ทุกวันจะใช้เวลาว่างหลังเลิกงาน
ราชการขับรถแท็กซี่หารายได้เสริม
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเข้าใจว่าน้องชายกำลังขับรถกลับบ้าน
ห่างจากที่เกิดเหตุไม่ไกลแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับ

บอกว่านายนัทธนินจะขับรถมาด้วยความเร็ว
ซึ่งก็ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นการหลับในหรือไม่
หรือจะมีรถคันอื่นเป็นคู่กรณีหรือเปล่านะครับ
โดยจะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ